หลังจากที่มีเหตุการณ์ในกรณีที่มีภรรยา
สามีภรรยาเนี่ยเหมือนกับว่าตัวภรรยาเนี่ย
จริงเรามีการนำเสนอข่าวนี้ไปแล้วในทุกช่วงข่าว

แล้วอยู่ดีเนี่ยสามีเหมือนชวนไปเล่นน้ำ
หลังจากนั้นสามีเนี่ยเดินลงไปในน้ำ
แล้วหายไปเลยค่ะ
หลังเหตุการณ์นั้นนะคะภรรยาแจ้งขอความช่วยเหลือ
แล้วสุดท้ายคุณผู้ชมครับพยายามที่จะงมหาร่าง
ของตัวสามีของเธอยังไม่พบ
แต่กลายเป็นว่าวันนี้พบแล้วนะคะ
เหตุการณ์หลังจากที่นายพรพิมลแซ่จือ

อยู่ที่เขตเทศบาลนครสุราธานี

นางสาววันวิสายิมย่องอายุยี่สิบสองปี

เธอเนี่ยอุ้มลูกน้อยวัยเจ็ดเดือนอยู่เป็นเด็กชายนะคะ
แล้วสามีชวนลงเล่นน้ำแต่เธอไม่ลงค่ะเธอปฏิเสธ
บอกว่าเนี่ยอุ้มลูกอยู่ลงไม่ได้
แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีเธอบอกว่าสามีหายไปเลยค่ะ
หาเท่าไหร่หาไม่เจอแล้วบริเวณนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะมืด
เธอก็เลยใช้วิธีไปตะโกนถามแถวเรือหางยาวที่เขาผ่านมาแถวนั้น
ว่าเห็นคนลงเล่นน้ำบ้างหรือเปล่า
แต่ไม่มีใครเจอสามีของเธอ
สุดท้ายต้องแจ้งให้กู้ภัยเนี่ยมาทำการค้นหานะคะ
จริงๆมีการค้นหากันไปตั้งแต่เมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
เช้าวันนี้ก็ยังคงมีการค้นหากันอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขามีการบูรณะกำลังร่วมกับนักประดาน้ำ

เรือดับเพลิงเรือของเทศบาลนครสุราธานี
แล้วยังมีเรือหางยาวของชาวบ้านมาช่วยด้วยกัน
เจ็ตสกีอีกต่างหากค้นหาอยู่ในคลองมะขามเตี้ย
ทีนี้ค้นหาอยู่นาน
จนกระทั่งนะคะช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ไปพบร่างค่ะของ สามีของเธอเนี่ยลอยน้ำมา
ซึ่งห่างจากจุดที่จมหายไปสักประมาณห้าสิบเมตร

แล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็แพทย์เวรมาตรวจสอบสภาพศพ
ก่อนนำส่งให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทางฝั่งภรรยาผู้ตายเป็นยังไง

นาทีนั้นเลยนะตอนเจอนี่เลยแบบนี้
ทั้งที่ค้นหามาตั้งแต่คืนวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แล้ว
สุดท้ายศพลอยขึ้นมาเองค่ะ
ทีนี้ค่ะทางด้านของภรรยาผู้ตายนางสาววันวิสา
ตอนเห็นร่างสามีสภาพเป็นแบบนี้เลย

แล้วลูกยังเล็กอยู่เลยนะ
ไม่รู้เลยว่าสามีเครียดเรื่องอะไร
ที่ผ่านมาพยายามพูดคุยถามสามีตลอด

แล้วที่สำคัญเห็นสามีเอาแต่นอนร้องไห้
จนสุดท้ายสามีมาก่อเหตุแบบนี้
ซึ่งเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรด้วยค่ะ อยู่ดีๆก็หายจมหายอย่างเงี้ยนะคะ